เวลาประมาณสี่ทุ่มที่กระบี่หัวหน้าครอบครัวแห่งหนึ่ง
เขาหวังจะฆ่ายกครัวคนในบ้านทั้งหมดมีสี่ชีวิต
สาเหตุน่าจะเครียดจากการที่มีโรคประจำตัว
โดยหัวหน้าครอบครัวเนี่ยเขาเอาปืนไปเจาะยิงหน้าผากทีละคน
เริ่มจากภรรยาก่อนแล้วก็ลูกชายคนเล็กแล้วก็ยิงตัวเองตายตามไป
แต่ลูกชายคนโตตื่นมาเห็นเหตุการณ์สามารถหนีเอาชีวิตรอดได้เพียงคนเดียวเท่านั้นนะครับ
เมื่อคืนนี้สี่ทุ่มที่กระบี่ครับตำรวจสพเหนือครองที่กระบี่

ตำบลโคงยางอำเภอเหนือครองก็ไปถึงเนี่ยบ้านเป็นบ้านปูนชั้นเดียว
ในบ้านมีกองเลือดกองโตเลย
แล้วมีคนถูกยิงอยู่ในบ้านสามชีวิตครับ
ญาติญาติกับกู้ภัยก็ช่วยกันส่งต่อไปยังโรงพยาบาล
ตกอยู่สี่ปลอกมีหัวกระสุนตกอยู่หนึ่งหัว
จากการสอบสวนทราบว่าคนที่ถูกยิงทั้งหมดเขาเป็นพ่อแม่ลูกกัน
คนแรกนางสาวดวงกระมวลอายุสี่สิบปีอันนี้โดนยิงเข้ากลางหน้าผากเลย
ยังไม่เสียชีวิตอาการสาหัสนะฮะอยู่ที่โรงพยาบาลแล้ว
ลูกชายอายุสามขวบโดนยิงหน้าผากเหมือนกันอันนี้เสียชีวิต
ผู้ก่อเหตุก็คือหัวหน้าครอบครัวนายฉัดชัยอายุสี่สิบปี
หลังจากยิงภรรยากับลูกเอาปืนกระบอกเดียวกันยิงตัวเองอีกหนึ่งนัดที่ศีรษะเหมือนกัน

อย่างที่บอกว่าครอบครัวนี้เขามีกันสี่คนลูกชายคนโตอายุสิบสองปีอันนี้รอดมาได้
เขาให้การกับตำรวจว่าช่วงเกิดเหตุตัวเขานอนดูทีวีอยู่ที่ห้องโถงหน้าบ้าน
พ่อแม่กับน้องนอนอยู่ในบ้านในห้องนอน
สักพักหนึ่งได้มีเสียงปืนดังขึ้นหลายนัดตัวเองตกใจวิ่งออกจากบ้านก่อน
ไปบ้านญาติให้ญาติมาช่วยพอญาติเข้ามาในห้องนอนพบว่า
หลานชายคือลูกคนเล็กของบ้านนี้นะฮะโดนยิง
แล้วปืนเนี่ยยังอยู่ในมือของคุณพ่อก็คือหัวหน้าครอบครัว
ก็เลยวิ่งไปเอาปืนออกมาก่อนแล้วไปวางไว้ที่สาราหน้าบ้าน
จากนั้นญาติญาติช่วยกันลากร่างนะฮะลากร่างของคนเจ็บทั้งหมดที่เห็นเป็นรอยเลือดลอยทางไปเนี่ย
ลากออกมาเอาพ่อแม่ลูกออกมาแล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาล
ปมเนี่ยคาดว่าน่าจะเกิดจากเขาเครียดเครียดจากอาการป่วย
เนื่องจากว่านายฉัดชัยผู้ก่อเหตุมีโรคประจำตัว
จริงแล้วภรรยาเพิ่งจะไปรับฉัดชัยมาจากที่บ้านอีกหลังหนึ่งวันเดียวเท่านั้นฮะ
แล้วก็จะเอาไปส่งโรงพยาบาลวันพรุ่งนี้เพื่อไปตรวจสอบโรคประจำตัวที่เป็นอยู่
แต่เขาเครียดและก่อเหตุฆ่ายกครัวขึ้นมาก่อนสุดท้าย
กลายเป็นเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตอนนี้ภรรยาอาการยังสาหัสอยู่